คุณผู้ชมยังอยู่กับไทยรัฐทีวีนะครับ
ในช่วงรายการพิเศษไทยรัฐทีวี

คิงส์ครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮา
สมัยที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งจบลงไป

จัดครั้งสุดท้ายแล้วก็เป็นที่น่ายินดีครับ
ที่ตะกร่อทีมชุดชายของไทยสามารถคว้าชัยมาได้ครับ
การแข่งขันตระก้อชิงแชมป์โลกชิงถ้วยพระราชทาน
ประเภททีมชายนะครับรอบชิงชนะเลิศไทยชุดสีขาว
ที่ชนะฟิลิปปินส์ในรอบรองชนะเลิศมาพบกับมาเลเซีย

และไม่สามารถแข่งขันต่อได้ก็ทำให้ไทยชนะไป สองต่อศูนย์ ทีม

โดยมีนายสุประชัยผู้งามองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัล
หลังจบเกมนะครับพลตรีจารึกอารีราชการัน
นายกสมาคมกีฬาตะก้อแห่งประเทศไทยกล่าวว่า
การแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
หลังจากนี้จะนำถ้วยพระราชทานใบนี้ไปเก็บรักษาไว้ที่สมาคมต่อไป
พระบาทเจ้าหัวเนี่ยถ้วยเนี้ย ภูมิพลเนี่ยก็คงจะ เป็นครั้งสุดท้าย นะครับถ้าเรามี พระมหาพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ ก็จะกราบบังคมทูลขอพระราชทานถ้วย ใหม่นะครับซึ่งซึ่งต่อ
แล้วก็ถ้วยนี้ก็จะเก็บไว้ในห้องสมุด
ทีนี้อันที่สองก็ถ้วยของสมเด็จพระบรมเอง
ต่อไปจะไม่มี เก็บไว้
เพราะว่าองค์ท่านจะทรงขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์

ส่วนการเตรียมความพร้อมทีมตะกร่อไทย

ที่มาเลเซียในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ
พลตรีจารึกกล่าวเพิ่มว่าจะต้องเตรียมทีมให้แข็งแกร่งที่สุด
เพราะอาจจะเจอปัญหาเรื่องการตัดสินของชาติเจ้าภาพ
โดยจะให้นักกีฬาเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนแข่งขันในเบื้องต้น
เป็นเวลา แปดถึงเก้า เดือนครับ